ใน ฐานะที่ผมเป็นนักการเมืองภาคใต้นะครับ สั้นได้ไหม

ถ้าเป็นนักการเมืองภาคใต้หรือเป็นพรรคการเมืองที่ประสงค์จะ

ไม่มีแนวทางในการแก้ปัญหาเรื่องยางเรื่องปาล์มเรื่องประมงเนี่ยนะครับ
ก็เสียเขาเรียกเสียชาติเกิด นะครับ อืม
เอาละเราจะไม่พูดว่าสมัยโบราณ
ถึงวันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าพรรคเสรีรวมไทย
ประกาศว่าจะแก้ปัญหาสามตัวนี้เนี่ย
ซึ่งคุณสุภาพก็พูดแล้ว ว่าช่วยบอกหน่อยซิว่าจะแก้ยังไง เออ
แล้วก็ไอ้แก้ที่คุณสุภาพอุตส่าห์เกริ่นนำไปบอกว่า
จะใช้งบรัฐเท่านั้นเท่านี้เนี่ยนะ ไม่รู้จะใช้สักกี่แสนล้าน อ่าอ่าอ่า
นะครับ ผมก็อยากจะพูดสักสองจุดเล็ก
ก่อน จุดแรกเนี่ยนะครับ คือผมขำนะครับ
ว่านโยบายพรรคการเมืองของรัฐบาลปัจจุบันเนี่ย วันนี้ออกมาประกาศนโยบายจะขายยางเจ็ดสิบบาท
ต่อกิโล ทำไมคิดช้าจัง ห้าปีที่ผ่านมาทำไมถึงปล่อยให้สามกิโลร้อยอยู่ได้ อืม
เพิ่งมาคิดเราเจ็ดสิบบาท ของท่านกำนันสุเทพ มัน ไอ้ไอ้ไอ้สามกิโลร้อยวาทกรรมหรือของจริง
ของจริงถามพี่น้องชาวภาคใต้ได้เลย สาม กิโลร้อยนี่ไม่ใช่วาทกรรม อืม
จะกินแกลบกันอยู่แล้วพี่น้องภาคใต้เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
เมื่อยางสามกิโลร้อยเนี่ยถ้าเรียกว่าวาทกรรมเนี่ยนะครับ
ลูกก็อดรถก็ถูกยึดเนี่ยก็ เรียกวาทกรรมได้เหมือนกัน อืม
เพราะมันของจริง นะครับ เอาละ พรรคเสรีรวมไทย อืม
ในฐานะที่ผมเป็นคนใต้อยู่ด้วย เราจับจ้องปัญหานี้อย่างไม่กระพริบตา
และเราก็ศึกษาว่าของเก่าที่เขาทำกันมาทำไมถึงไม่สำเร็จ อืม
พูดเรื่องไปแปรรูปเนี่ยนะครับขออนุญาตที่เอ่ยนาม
เนื่องจากท่านรัฐมนตรีสุรินทร์เนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรี นะฮะ
แล้วก็พูดเรื่องนโยบายยางเนี่ยมาก่อนหน้านี้เป็นสิบปีแล้ว
ก็คือจะบอกว่าจะต้องเอายางไปแปรรูปไปเพิ่มมูลค่า เออ
นะครับเพราะยางปัจจุบันเนี่ยนะครับสิบ ยี่สิบปีผ่านมาเนี่ย อืม
ส่งออก แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่งออกยางดิบเนี่ย แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะฮะ
ใช้ในประเทศเนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้นี่นะครับ
ตั้งแต่รัฐมนตรีจุรินทร์เป็นรัฐมนตรีเนี่ยไอ้สิบสามเปอร์เซ็นต์กับแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย
จนถึงวันนี้ก็ยัง สิบสามเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ก็กูกูขายยางดิบของกูอยู่อย่างเงี้ย ตลอดมา อืม
เพราะฉะนั้นท่านคุณสุภาพครับการแก้ปัญหาเรื่องยางเรื่องปาล์มนั้นเนี่ย
จะมาแก้กันที่ปลายเหตุจะมาแก้กันหน้าเลือกตั้ง
และจะบอกว่าพรรคนั้นหกสิบเพราะประชาธิปัตย์ก็หกสิบ อืม
ลังประชารัฐก็เจ็ดสิบท่านกำนันสุเทพก็แปดสิบ ของคุณ
เสรีรวมไทย เท่าไหร่ เสรี รวมไทยเนี่ยพูดมาแต่ไหนแต่ไร
ตั้งแต่ประกาศตั้งพรรคพูดถึงปัญหาภาคใต้ก็ยางเนี่ย
เราพูด หกสิบถึงแปดสิบ บาท แต่เราเมื่อพูดแล้วเนี่ย อืม
ในฐานะคนใต้ เราจ้องไปที่คนอื่นว่าคนอื่นก็พูด
แต่เขาเกิดถามมาแล้วทำยังไง เออแล้วทำยังไง
พอทำยังไงจะมาพูดกันเป็นสูตรสำเร็จ ว่าก็แปรรูปไงเพิ่ม มูลค่าไง อ่า
อ่า แล้วไงอะแล้วถ้าเกิดผ่านไปแล้วมันไม่แปรรูป

เป็นเช่นนั้นเนี่ยเอาใหม่เลยนะครับ เอาใหม่เลยอะ
ของพรรคเสรีรวมไทยนั้นเนี่ยเราเรียกว่าจะต้องปฏิวัติหรือโครงสร้าง
ของอุตสาหกรรมปาล์มและยาง แรกลื้อเลยครับต้องเปลี่ยนปฏิวัติกันเลยหรือยังไง
โครงสร้างมันมันมีอยู่สองตัวสามตัวเท่านั้นเอง นะ เอาเลยค่ะยังไงบ้างคะ
อันที่หนึ่งผู้ปลูก อย่าไปยุ่งเลย อืม
เขาปลูกเป็นมันแต่ปู่ย่าตาทวดแล้ว ไม่ต้อง ไปยุ่งอ่าผู้ปลูกไม่ยุ่ง สอง
ไม่ต้องไปพูดว่าใส่ปุ๋ยลดราคาปุ๋ยหรือไป อ่า
รัฐบาลคสชทำอยู่ เสรีรวมไทย เอาส่วนที่สอง อ่า
บอกว่าอย่ามายุ่งอย่าเอาเงินแผ่นดิน
อย่าเอาภาษีอากรมาเที่ยวไล่แจกชาวสวนยางเลย อ่า
ขอแต่เพียงให้ราคาโครงสร้างที่สองคือพ่อค้า
และผู้ส่งออก สินค้าเกษตรทุกตัวไม่เฉพาะยางนะครับ
จับไปตรงไหนต้องเกิดห้าเสือ ห้าเสือข้าวห้าเสือยางห้าเสือปาล์ม
เป็นอย่างนี้ตลอด โดยรัฐบาลนี่ก็รู้อยู่ว่า
คนที่มากำหนดชะตากรรมของเกษตรกรเนี่ยกลายเป็นพวกห้าเสือ
แล้วมันใหญ่จริง ๆในขณะที่คุณจอมฝันเชื่อไหม อ๋อ
ว่าในขณะที่เกษตรกรขายยางสามกิโลร้อยลูกก็อดรถก็ถูกยึดเนี่ย
แบงก์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทย รายงานว่าบริษัทขนาดใหญ่ของภาคใต้
ที่ร่ำรวยที่สุดหนึ่งในสิบเนี่ยเจ็ดบริษัทมาจากธุรกิจยางพารา
ก็คือพ่อค้ารวยเอารวยเอา ก็คือเป็นพวกที่ส่งออกไง นายหน้าพ่อค้า คนกลาง
อ่า อ่าคือพวกที่ส่งออกก็หมายความว่า คุณกรีดยางขายน้ำยางผม
ขายยางแผ่นผมผมส่งออก มาพูดเรื่องแปรรูปไม่เข้าหู อะ อะ